พาไปที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะมีคนไปพบผู้หญิงคนนึงลอยอยู่ในน้ำ
เห็นแล้วนึกว่าเป็นศพก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็สงสัยว่าเป็นศพกำลังจะถ่ายภาพเพื่อเป็นหลักฐานเนี่ย
ลอยอยู่แบบเนี้ยพี่อุ๋ย แล้วหน้าซีดเลยลอยแบบนี้ พนมมือด้วย
กำลังจะถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็นำร่างขึ้นมาเพื่อไปตรวจสอบ
เป็นยังไง ลืมตาปึ๋งขึ้นมา ทุกคนตกใจกันหมดเลย
ขึ้นมาไปทำอะไร นี่เธอไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงคราม ไปนำตัวคุณป้าคนนี้ขึ้นมาค่ะ
ป้าปิ่นอายุสี่สิบห้าค่ะนอนหลับตาพนมมืออยู่ในน้ำ
ตอนเช้าแปดโมงนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่จะไปถ่ายรูปแล้วก็จะเก็บศพเธอลืมตาขึ้นมา
คนก็ตกออกตกใจกันเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ตรงนี้คือแม่น้ำแม่กลองอะค่ะ แต่คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาว่าป้าปิ่นคนนี้เธอลอยน้ำมาจากวัดช่องลม
แล้วลอยมาติดตรงนี้ สองกิโลนะคะจากวัดช่องลมแล้วก็มาติดอยู่ตรงนี้
แล้วตอนคนมาเจอตัวป้าปิ่น คนก็สงสัยตอนมองไปใกล้
แกก็นิ่งลอยอยู่แบบนี้เรียกกู้ภัยมาโอ้โห
กว่าจะช่วยนำตัวขึ้นมาได้เป็นชั่วโมง พอป้าปิ่นขึ้นมาปุ๊บ
นิ่งเลยนะแล้วแกไม่พูดไม่จาไม่อะไร
นิ่งนี่คุณผู้ชม นี่ค่ะ นายวิชัยเทียมเจริญอายุสี่สิบห้าปี
ก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เจอป้าปิ่น เขามีความเชื่อ ครับ

ก็เลยนำเสียงของท้าเวสุวรรณออกมาทำพิธีครอบศีรษะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะป้าปิ่นแกสั่นเลย
แล้วหัวเราะเสียงเข้มเหมือนเสียงยักษ์
สรุปใจความที่แกพูดก็คือประมาณว่า
กูเห็นแล้วกูมาช่วยบ้านมีของเยอะ
ไม่กราบไหว้ไม่ดูแลเขาเอาเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันค่ะ

เอาน้ำมนต์มา อ่าออกแล้วอวกไปเลย

นี่แกมีอาการแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกนะคะ
ขอโทษด้วยคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมแซวมิ้วว่า
ทำไมเรียกแกป้าปิ่นอายุสี่สิบห้าเอง

นักข่าวคงอายุน้อยคนที่ลงพื้นที่ไปอะ น้องที่
ไปทำข่าว เพราะมิ้วเองก็จะสี่สิบห้าก็ต้องเป็นป้ามิ้วเหมือนกัน
ตายแล้ว ก็
คุณปิ่นดีไหมคุณผู้ชมคุณปิ่นนะคะ
พี่ปิ่นก็ได้พี่ปิ่น พี่ปิ่นนะคะพี่ปิ่น
นายวิชัยบอกว่าตอนเกิดเหตุ

เจอศพผู้หญิงลอยมาติดอยู่ตรงนี้ก็เลยเดินไปดู
ก็เห็นเป็นผู้หญิงนอนหงายหลับตาพนมมือหน้าซีดตัวซีดขาวไปหมดแล้ว
เรียกกู้ภัยก็เลยเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้
ลอยมาเพื่อขอให้ปู่ท้าเวสุวรรณวัดทุ่งเศรษฐีช่วยเหลือ
ก็เลยนำเสียนปู่ท้าเวสุวรรณที่ปลุกเสกในโบสถ์เจ็ดวันเจ็ดคืน
จากพระครูสังครักษ์วิทยายานัทธโมท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งเศรษฐี
มาครอบศีรษะท่องบทบูชาท้าเวสุวรรณค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับแบบว่าอะไรนะจิตใจเขาเหมือนโดนของเหมือนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เขาก็โดดน้ำมาตั้งแต่วัดช่องลม แล้วอยู่ๆเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้
แล้วเขาก็พนมมือมาเหมือนคอขึ้นอะ ไอเราก็ไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุมายังไง
แล้วพอดีเจ้าตัวก็พูดมาเองเหมือนเขาโดนของโดนอะไรอย่างเงี้ย

นายสำริดการดีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงคราม
ก็บอกว่าทำงานกู้ภัยมาเป็นสิบกว่าปีนะคะไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
คือตอนแรกขนาดเป็นกู้ภัยนะทำงานมาเป็นสิบปีมองแบบแวบแรกอะ
ก็นึกว่าศพกำลังจะถ่ายรูปเพราะคิดว่าเป็นศพ

ตกใจอะนะ ช็อกเลย ตกใจรีบเก็บโทรศัพท์เลย

แรกไม่ลืมตา แต่เอะใจอยู่ที่ว่าทำไมทำไมตัว แบบผิวยังใสอยู่เลย

เขาไหม ไม่ได้เรียก อ๋อคิดว่า จะ
คุณผู้ชมคะลูกสาวเดินทางมารับตัวค่ะนางสาวปฐุมพรค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาแม่เครียดปัญหาส่วนตัวก่อนเกิดเหตุเย็นเมื่อวานแม่บ่น
แม่บ่นว่าถ้าแม่ตายเนี่ยเองจะเสียใจไหม
ลูกสาวบอกว่าก็ชวนแม่ออกไปนอกบ้านไปคลายเครียดไปอะไรแม่ก็ไม่ยอมไป

รู้อีกทีคือแม่ตามหลานออกไปตลาดแม่กลอง
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องรอนะเดี๋ยวจะกลับเอง

ออกตามหาทั้งคืนจนมาเจอเช้าวันนี้
ตกใจมากเหมือนกันนึกว่าแม่จมน้ำเสียชีวิต
เมื่อแม่ยังไม่เสียชีวิตก็ดีใจมากค่ะ
คนแบบ วูบวูบวาบแบบเขาพูดว่าเขาโดนของเขาอะไรเงี้ย อืม ไม่ไม่ไม่ไม่แม่เขาเครียดหรือแม่เป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นอะไรปะ ภาวะซึมเศร้าเครียด หลายๆอย่าง เลี้ยงเลี้ยงหลานสองคน แล้วก็ เหมือนแบบว่าอยากไปอยู่ไปอยู่กับลูก อืมเครียดจากอะไรฮะ อืม
เหมือนอยากให้คนใส่ใจเขามากขึ้น

ตัวลูกสาวของพี่ปิ่นเนี่ยเพิ่งจะโพสต์เฟซบุ๊กตามหาแม่
ในโพสต์บอกว่าคนในรูปคือแม่นะ
นั่งจักรยานยนต์ไปลงตลาดแม่กลองสี่โมงยี่สิบสามนาที
แม่ป่วยเป็นซึมเศร้าใครเห็นช่วยติดต่อกลับหน่อย
แล้วก็โพสต์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแจ้งเบาะแสนะคะ

โพสต์ล่าสุดเธอประกาศตามหากระเป๋าสะพายของคุณแม่ค่ะ
ในกระเป๋ามันมีเงินสดมีบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าหายที่วัดช่องลมหรือว่าที่ท่าน้ำวัดเพชรนะคะ